ใครที่ชื่นชอบการเดินทางท่องเที่ยวเชิงเกษตร แล้วก็เชิงอนุรักษ์ ได้ไปสัมผัสธรรมชาติที่บริสุทธิ์ควบคู่ไปกับศึกษาระบบนิเวศของป่าชายเลนนะครับ วันนี้จะต้องตามคุณชฎารัตน์โภคะธนวัฒน์ไปเปิดเส้นทางใหม่
ในการท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่จังหวัด
และก็จันทบุรี และที่สำคัญโครงการนี้เกิดขึ้นด้วยความร่วมมือของคนในชุมชน
ครับ ต้นโปรง ต้นโกงกาง และพืชพันธุ์นานาชนิด อวดใบเขียวขจี หลังได้รับน้ำฝนจนชุ่มฉ่ำ
ทำให้ป่าชายเลนแห่งนี้มีชีวิตชีวาพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเข้าชมความงดงามของป่าชายเลนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดระยอง
ที่นี่เคยเป็นแหล่งทำการประมงและการเกษตรของชาวบ้าน เมื่อธรรมชาติเริ่มถูกทำลาย เทศบาลตำบลปากน้ำประแส จึงร่วมมือกับชาวบ้าน พลิกฟื้นป่าชายเลนแสมผู้ในอำเภอแกลง ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
สร้างสะพานไม้ระยะทางยาวกว่า สอง กิโลเมตร
ให้นักท่องเที่ยวได้เดินชมธรรมชาติ
และศึกษาระบบนิเวศของป่าชายเลน

จะเห็นว่าทั้งสองข้างทางค่ะเต็มไปด้วยต้นโปรงค่ะ
ซึ่งต้นโปรงเหล่านี้นะคะจะมีสีเหลืองอมเขียว

ที่นี่จึงมีชื่อเรียกว่าทุ่งโปรงทองค่ะ

ทุ่งโปรงทองจะงดงามกว่านี้ค่ะ

ก็เป็นจุดยอดนิยมที่นักท่องเที่ยว
ไปยืนถ่ายภาพเหมือนอยู่กลางทุ่งสีทอง
ชมธรรมชาติแล้วต้องอิ่มท้องกันค่ะ

ส่วนผลไม้ชื่อดังของจังหวัดระยอง
นั่งรถเที่ยวชมบรรยากาศเย็นสบาย

และเติมพลังกับบุฟเฟ่ผลไม้
เงาะมังคุดละมุดทุเรียน

ตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็น

มีค่าเข้าชมคนละ สี่ร้อย บาท
และเด็กคนละ สองร้อย บาทค่ะ
ใครยังทานผลไม้ไม่จุใจ

อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี

ในการทำสวนผลไม้มายาวนาน
ปัจจุบันเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางการเกษตร

ทำการท่องเที่ยวเราเปิดตั้งแต่สี่แปด

แล้วผลตอบรับก็ดีขึ้นเรื่อยๆ

คิดค่าบริการคนละ สามร้อย บาท

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน